เหตุการณ์ครับเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีเคยนำเสนอไปแล้ว
เพราะว่ามีชาวบ้านมาร้องผ่านสื่อ
ก็อ้างว่ามีกำนันคนหนึ่งเนี่ยเหมือนเขาเบ่ง
เขาทำตัวไม่ค่อยเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำชุมชนนะฮะ
กรณีที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้และตอนนี้เนี่ยที่กลับมาเล่าอีกครั้ง
เพราะเหมือนว่าคดีต่างจะไม่คืบหน้า

เคยมีคลิปของกำนันคนหนึ่งในอำเภอแก้งสนามนาง
ที่นครราชศรีมาชาวบ้านเขาร้องว่า
กำนันทำร้ายร่างกายและพกปืนข่มขู่
บุกรุกยามวิการยึดทรัพย์สินของมีค่า

ชาวบ้านไปแจ้งตำรวจแล้วแต่เหมือนว่าเรื่องจะไม่มีความคืบหน้า
ต่อมาทางกำนันคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับ
โดยอ้างว่าที่ทำร้ายร่างกายเพราะบันดาลโทษะ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวของกำนันเองไม่ได้เป็นผู้ที่มีอิทธิพลอะไร
ล่าสุดนักข่าวของเราได้รับการร้องผ่านสื่อมาอีกรอบครับ
จากชาวบ้านในพื้นที่เดิมเลยฮะ
หนึ่งในชาวบ้านบอกว่าต้องขอเอาคลิปส่งมาให้ดูอีกครั้ง
เนื่องจากว่าหลังจากที่ออกข่าวไปแล้วแจ้งหน่วยงานต่างไปแล้ว
เรื่องมันเงียบมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง

กำนันคนนั้นก็ยัง เป็นเหมือน เดิมเลย นิสัยไม่ เปลี่ยน เพิ่นจะเรียกพยาน ไปสอบครับพยานแบบ
ปล่อยเงินกู้ให้ชาวบ้านถ้าชาวบ้านไม่ส่งเงินไม่ส่งดอก
สิ่งที่ทำก็คือจะตามไปยึดอุปกรณ์ทำมาหากินของชาวบ้าน

ชาวบ้านร้องมาแบบนี้ครับ
เพิ่นก็เรียกพยานไปสอบครับ พยานแบบที่รู้เห็นนะครับ อำเภอเอิ้นไปสอบพยาน ก็สอบพยานแล้วครับ แต่ว่าบ่มีความคืบหน้าเลยครับเงียบปิด อันนี้ผ่านมาจากเดือน ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ บ่มีหยังเกิด
ชาวบ้านบอกเพิ่มเติมว่าอยากให้กระทรวงมหาดไทย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งรัดตรวจสอบ
ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกำนันคนดังกล่าว
นี่คือในมุมของชาวบ้านนะฮะที่ร้องมาเพิ่มเติม
อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังในมุมกำนันเพิ่มเติม

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
ผู้นำชุมชนต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะ
ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นในโรงเรียน
ในพื้นที่ของอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
คือเหมือนกับทางโรงเรียนเนี่ยมีการประกาศออกมาว่า

ให้มีการจัดสรรหรือว่าจัดหาจัดทำอาหารกลางวันให้เด็กหน่อยได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้งบประมาณอาหารกลางวันของเด็กไม่พอ
คือให้เด็กห่อข้าวไปโรงเรียนเองอย่างนี้
นั้นทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนจะต้องมีงบประมาณ
ในเรื่องการจัดสรรอาหารกลางวันให้

เดี๋ยวให้ผู้ปกครองรบกวนพ่อแม่หน่อยนะ
เตรียมกับข้าวกับปลามาให้ลูกหน่อยนะคะ
นี่คือข้อมูลจากทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนกุโน
ในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาโคราชค่ะ
นายวุฒิชาติผู้อำนวยการเนี่ยชี้แจงเรื่องนี้ว่า
ที่โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนทั้งหมดหกร้อยหกสิบหกคนค่ะ

ซึ่งตอนแรกเนี่ยได้รับงบประมาณในการจัดสรรค่าอาหารกลางวันนะ
ตอนแรกเลยนะได้หัวละยี่สิบสองบาท
แต่ทีนี้ต่อมาพี่คิงปรากฏว่าทางเทศบาลตำบลพิมาย
มีการจัดสรรงบมาให้แค่ห้าสิบวัน
ก็คือเป็นเงิน เจ็ดแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท
โดยเป็นงบประมาณอาหารกลางวันตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภา
จนถึงยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ทีนี้ปรากฏว่าไอ้งบอีกสามสิบวันที่เหลือค่ะ
ที่จะเป็นเงิน สี่แสนสี่หมื่น บาทเนี่ยยังไม่ได้รับ
ทางโรงเรียนทำหนังสือทวงถามแล้ว
แต่ว่าทางเทศบาลก็ยังเงียบอยู่แบบนั้นนะคะ
ทีนี้เหมือนกับเลยต้องมีการหาเงินสำรอง
เพื่อมาจ่ายค่าอาหารกลางวันให้กับเด็ก

ซึ่งก็เป็นเงินเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคร่าวๆก่อนนะ
วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึง สิบแปด สิงหาคมเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะต้องเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
โรงเรียนจะต้องหาเงินสำรองมาจ่าย
ซึ่งเอาตรงทางผู้อำนวยการบอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่มีเงินสำรองแล้วตอนนี้
จึงต้องขอความอนุเคราะห์ของผู้ปกครอง
ห่อข้าวเที่ยงข้าวกลางวันของหลานมาหน่อย
ชั่วคราวหน่อยและเดี๋ยวโรงเรียนจัดสรรงบประมาณเสร็จ
ค่อยจะจ่ายเงินคืนให้
นี่คือให้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเลยนะ
เอกสารในราชการตราคุดเนี่ยที่บอกว่าให้ห่อข้าวมาที่โรงเรียน
โอ้โหแล้วอย่างนี้เป็นการเพิ่มภาระให้กับครอบครัวผู้ปกครองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะก็คือกลายเป็นว่าให้ให้จัดสรรมาก่อน
แล้วพอโรงเรียนหาเงินได้ค่อยจะคืนให้กับผู้ปกครอง

ถึงไม่ได้จัดสรรงบมาให้ทางโรงเรียนตามกำหนดเวลาล่ะ
ใช่แล้วคำถามผู้ปกครองก็คือแล้วจะได้เงินคืนเมื่อไหร่
หัวละยี่สิบสองบาทต่อวันนะคะ
ทีนี้ทางด้านของนางสาวกันนิกาค่ะนายกเทศมนตรีตำบลพิมาย
ซึ่งตอนนี้ติดภารกิจอยู่ในพื้นที่ของต่างจังหวัดนะคะ

ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลมาให้
แต่ล่าสุดวันนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ทางโรงเรียนได้ออกหนังสือมาใหม่อีกรอบนึงแล้ว
โรงเรียนกุโนนะคะบอกว่าอะยังไงล่าสุดได้มีการประชุมหารือแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการจัดสรรงบประมาณ
แล้วก็เดี๋ยวเร่งตรวจสอบเรื่องนี้ภายในสัปดาห์นี้ต่อไป

คือได้งบมาจัดการดำเนินงานได้แล้วใช่ไหม
แต่ทีนี้รายละเอียดว่าเอ๊ะทำไมงบมันถึงล่าช้า

ก็คงต้องรอฟังคำชี้แจงว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ใช่ค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ต้องห่อข้าวมาแล้ว

ไม่น่าเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ